มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
อยากจะเตือนกันหน่อยเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราได้ยินข่าวเป็นระยะ
ก็คือการนอนหลับไปพร้อมกับชาร์จโทรศัพท์มือถือ

บางคนไว้ตรงอกเลยล่ะครับเพราะว่าตอนนั้นยังใช้โทรศัพท์มือถืออยู่
พอดีง่วงเผลอหลับวางไว้อย่างนี้เลย
แล้วถูกไฟฟ้าดูดจนเสียชีวิตในขณะที่ตัวเองนอนหลับอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศรีราชามีหนุ่มคนหนึ่งอายุสามสิบหกปีเนี่ย
เขาเสียบชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วก็เสียบหูฟังต่อมาเปิดเพลง
เปิดเพลงฟังเพื่อที่จะให้ตัวเองหลับไป
ปรากฏว่าไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปพบศพนายราชันสุยาอายุสามสิบหกปี
ภูมิลำเนาเป็นชาวน่านนะคะอาชีพพนักงานโรงงาน
สภาพศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่ว่าไปพบปลั๊กไฟมีสายชาร์จเสียบคาโทรศัพท์มือถือ
วางอยู่ด้านข้างผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
อกจากนี้พบหูฟังเสียบคาอยู่ด้วย
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเสียปลั๊กชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้
แล้วก็ต่อสายหูฟังเข้ามาฟังก่อนที่จะนอน
จากนั้นถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิตนะคะ
สอบถามพันรยาก็คือนางสุชาวดีเล่าให้ฟังบอกตัวเองเนี่ย

แต่เห็นหน้าห้องไม่ได้ล็อกกุญแจไว้
เนื่องจากปกตินายราชันต้องไปทำงานกะกลางคืน

แต่วันนี้ไม่ได้ล็อกอ้าวสามีไม่ได้ไปทำงานเหรอ
ก็เลยสงสัยเรียกให้สามีเปิดห้องจากด้านใน
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครมาเปิดนะคะ
ก็เลยไปตามพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโดมาช่วยเปิดประตู
แต่พอเปิดประตูเข้าไปพบสามีนอนแน่นิ่งไปแล้ว
เขย่าตัวก็ตัวแข็งทื้อเสียชีวิตไปแล้ว
จากการตรวจสอบภายในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้
พบเพียงขวดเหล้าที่ตั้งอยู่ข้างโทรทัศน์หนึ่งขวด
เรื่องต้นสาเหตุน่าจะเกิดจากการเสียปลั๊กชาร์จโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะคะ

ตำรวจได้ให้กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อที่จะให้แพทย์ชันสูตรต่อไปค่ะ